ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ก็จับตัวได้แล้วนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
มีคนร้ายไปไล่แทงชาวบ้าน

ตอนนั้นก็กลัวนะโอ้โหนี่ไอ้คลั่งสองจะมาหรือเปล่าเนี่ย
หลังจากที่นางสาวสายฝน
ขานวงอายุสามสิบแปดปีนะครับนี่เป็นภาพคืนวันเกิดเหตุนะครับสิบสองธันวาคมนะครับ
เป็นพนักงานแกรปฟู้ด ถูกคนร้ายเนี่ย ใช้มีดแทงที่ต้นแขนขวาบาดเจ็บนะฮะเย็บไปสองเข็มนะครับ
ขณะที่ขี่จักรยานยนต์จะไปส่งอาหารให้ลูกค้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ
โอ้โหตอนนั้นกลัวกันมากนะ
เพราะว่าเรื่องที่ไอ้คลั่งเนี่ยไปไล่แทงชาวบ้าน
จนเจ็บไปหกเสียชีวิตไปสองเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนะครับ
ท่านผู้ชมครับตำรวจตอนที่ลงพื้นที่ไล่
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งจุดเกิดเหตุและจุดใกล้เคียงเนี่ยนะครับ
เมื่อวันนั้นยังจับไม่ได้นะฮะแต่ว่าวันนี้มีข่าวดีครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่สามารถไล่ติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
ทุกผู้ชมครับคนที่ก่อเหตุนะครับ
ช่วงสายที่ผ่านมานี่ฮะจับได้แล้วนะครับ
นายตรีพบรอดจุ้ยอายุยี่สิบเจ็ดปี
ไปจับได้ที่บ้านของเพื่อนสนิทในซอยใกล้สี่แยกสี่ศรัทธา
ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานี
คนใส่แมสเสื้อดำนี่ฮะ
แขนยาวเนี่ยครับเสื้อดำตรงนี้นะครับ
นี่เจ้าหน้าที่ก็ตรวจหลักฐานต่างนะครับ

นายตรีพบหรือว่าในปอนะฮะชื่อเล่น
ตรวจสอบตอนแรกเนี่ยที่ไปเจอเนี่ยลักษณะดูเหมือนกับมึนมึนเมาเมาอะ นะ ค่ะ
พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับก็คุมตัวไปสอบสวนที่สพเมืองอุดรธานี
นี่ก็เป็นหลักฐานต่างที่ยึดได้ที่บ้านนะฮะ

มีเสื้อผ้าที่สวมใส่วันก่อเหตุนะฮะ

มีกางเกงยีนขาสั้นมีเสื้อคลุมสีดำ
ไม้หน้าสามอันหนึ่งนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
มีมีดปอกผลไม้ซึ่งด้ามหักหนึ่งเล่ม
แล้วที่ตรงด้ามที่หักเนี่ยไปเจอตรงจุดก่อเหตุนะฮะ
ที่ไปแทงนางสาวสายฝนนะครับ
มีจักรยานยนต์ที่ขี่ไปก่อเหตุ
มียาบ้าหนึ่งร้อยห้าเม็ดนะฮะ
โอ้โห นี่มันเกินเสพไปเยอะเลยนะครับ

ตรวจปัสสาวะพบสารเสพติดนะครับ
ปัสสาวะเนี่ย ปัสสาวะเป็นสีม่วงนะฮะ
นายตรีพบผู้ต้องหาบอกว่าก่อเหตุจริงครับ
ทั้งแทงสาวกราฟฟู้ดนะครับ
แล้วก็ใช้ไม้หน้าสามไปตีชาวบ้าน
ก่อเหตุในซอยโนนพิบูลนะ
ก็สารภาพว่าเสพยาบ้าด้วย

นายตรีพบผู้ต้องหาอ้างว่าเมานะครับ
แล้วก็คับแค้นใจพนักงานส่งของ

บอกว่าแค้นใจพนักงานส่งของ
เพราะเคยสั่งของออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันต่าง

ก็ส่งมาตามปกตินี่แหละ
แต่ว่าตอนที่ของจากร้านที่เขาส่งมาถึงแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าพนักงานส่งของเนี่ย

บอกว่าเป็นแบบนี้เจอแบบนี้สามสี่ครั้ง
แต่ละครั้งยอดที่สั่งก็สักประมาณสองร้อยกว่าบาท
แต่ไม่เคยได้ของมาใช้เลยนะ

ขี่ไปใช้ไม้หน้าสามตีชาวบ้าน

เป็นพนักงานส่งของเหมือนกัน

บอกว่าอยากขอโทษไปยังคนเจ็บ
ยืนยันว่าการก่อเหตุ

คลั่งไล่แทงคนก่อนหน้านี้ด้วย
บางเจ้าที่เขาทำเขาให้โอนก่อน

มันก็หลายครั้งต่อหลายครั้งนะครับ
มันก็ แล้วก็ ใช่ครับ
แหละครับอย่างที่เห็นนะครับ ไม่ครับ ไม่ได้วางแผนครับ
ไม่ได้มีพฤติกรรมเรียนแบบกับเคสก่อนหน้านี้ในจังหวัดอุดรธานีใช่ไหมครับ โอ้ไม่ใช่ครับ
เรารู้เรื่องนั้นไหมพี่ได้ดูข่าวได้อะไรไหม รู้รู้ครับรู้ ความความกดดันของเราเครียดตกงานหรือเครียดที่ทะเลาะกับแฟน
ตกงานเลยครับ แล้วก็สั่งของก็ไม่ได้ด้วยครับ อยากขอโทษอยู่ครับ แต่ว่า มันไม่ใช่ผมแค่คนเดียวครับ
หลายคนต่อหลายคนครับแถวบ้านอย่างเงี้ยพี่ตรงข้ามบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับไม่ใช่แค่ผมคนเดียวครับมันก็เป็นแบบ แบบเซ็นรับของหยิบแล้วก็มาให้ของ แล้วก็ขับรถไปแบบงงๆครับ
ก็อ้างเหตุผลไปต่างนานาท่าทางจะเมายาบ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ท่านผู้ชมครับนายตรีพบคืนวันนั้นสิบสองธันวาคมเนี่ยก่อเหตุสองที่นะฮะ
ที่แรกสองทุ่มสี่สิบห้านะครับใช้มีดไปแทงนางสาวสายฝนพนักงานกราฟฟู้ด
หลังจากนั้นสิบห้านาทีขี่จักรยานยนต์ไปนะฮะไปไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
จุดแรกที่ซอยอุดรดุษฎีสองนะครับใช้ไม้หน้าสามดักตีคนขี่จักรยานยนต์
อันนี้เขาเจ็บเล็กน้อยนะฮะซึ่งจุดที่สองเนี่ยอ้างว่านึกว่าเป็นพนักงาน
ส่งของเหมือนกันนะฮะแม่ของนายตรีพบนะครับหลังจากรู้ข่าวนะครับ
แม่อายุห้าสิบแปดแล้วนะฮะชื่อนางสังวานก็มาที่สพเมืองอุดรธานี
ดูฮะคุณแม่น่าสงสารมากนะครับแม่บอกเป็นห่วงลูกชายนะ
กลัวว่าตำรวจเนี่ยจะทำร้ายร่างกายลูกนะครับซึ่งตำรวจเขาไม่ทำหรอกนะฮะ
แต่แม่เขาเป็นห่วงอะนะก็มานะครับแล้วก็บอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าปกติลูกชายเนี่ยเป็นคนนิสัยดีนะ รักพ่อรักแม่มากรักครอบครัวมากนะ
ไปทำงานเนี่ยได้เงินเดือนมาเนี่ยเอามาให้แม่เกือบหมด
จนกระทั่งกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาลูกชายเนี่ยถูกบีบให้ออกจากงาน
ลูกก็ต้องลาออกพอลาออกมาก็ไม่มีงานทำลูกก็เครียดนะ
ซึ่งแม่ก็ไม่คิดว่าลูกเนี่ยจะมาก่อเหตุแบบนี้
วันเกิดเหตุลูกชายเนี่ยมาบอกว่าเดี๋ยวจะขี่รถไปหาแฟน
แล้วก็กลับมาที่บ้านเช้าอีกวันหนึ่งเลยคือก่อเหตุคืนวันเสาร์
สิบสองธันวามาเช้าวันอาทิตย์เลยนะครับมาถึงก็ไม่ได้บอกอะไรนะ
แม่บอกว่าเห็นข่าวเรื่องสาวแกรปถูกทำร้ายเนี่ยตอนนั้นยังคุยกับลูกเลยนะ
บอกโอ้โหทำไมคนสมัยนี้มันโหดจังเลย แล้วก็เพิ่งมารู้นี่แหละว่า อืม
เอ้าตกลงคนก่อเหตุเนี่ยคือลูกชายนะฮะเธอบอกว่า
ยอมรับเลยว่าตอนนี้เนี่ยพูดอะไรไม่ออกจริง มันเครียดสะสมบ่มัน มันหลายแม่ก็บ่รู้นะมันหลายอย่าง
คุณผู้ชมคะลักษณะเหตุการณ์เป็นแบบนี้นะคะคือนายตรีภพ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะทำร้ายนางสาวสายฝน
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งของให้กับลูกค้า
ที่ร้านอาหารบนถนนอุดรดุษฎีนะคะ
ใช้เส้นทางลัดในซอยอุดรดุษฎีสอง
พอขี่มาเกือบจะถึงปากซอย
เห็นคนร้ายยืนอยู่ข้างทางเหมือนจะวิ่งปรีเข้ามาหา
เธอก็เห็นท่าไม่ดีขี่รถชิดเลนซ้ายแล้วก็เพิ่มความเร็ว
คนร้ายวิ่งเข้ามาเหวี่ยงมีดใส่เธอ
พอขี่รถไปส่งของให้ลูกค้าห่างออกไปห้าร้อยเมตร
ถึงจะรู้ตัวว่ามีแผลที่ต้นแขนเย็บไปสองเข็มนะคะ
ตอนแรกไม่รู้สึกตัวว่าโดนฟันไปที่ต้นแขนครับ
ทีมข่าวได้คุยกับแฟนสาวของคนเจ็บ
เหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ที่สองค่ะ

เหตุการณ์นี้นะคะเราได้ข้อมูลมาว่า
ตัวเองกับแฟนเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์กลับจากเที่ยวงานทุ่งศรีเมือง

ขี่รถเข้าไปในซอยพิบูรณ์พอไปถึงที่เกิดเหตุ
ด้านซ้ายมือเห็นผู้ชายคนนึงยืนถือไม้หน้าสามอยู่
แล้วผู้ชายคนนี้ก็วิ่งปรีมาหาแล้วร้องเสียงดังเหมือนเรียกพลังอะไรสักอย่าง
เอาไม้ฟาดเข้าที่มือของแฟน
โชคดีที่แฟนสามารถประคองรถไม่ให้ล้ม
แล้วก็ขี่ไปขอความช่วยเหลือจากร้านอาหารที่อยู่ใกล้
รับว่ากลัวว่าคนร้ายจะกลับมาทำร้ายอีกค่ะ
พอเห็นข่าวว่าจับคนร้ายได้สบายใจขึ้น
แต่ยังไงก็ยังต้องระวังมากกว่าเดิมนะคะ
เพราะว่าคนร้ายก็ไม่เคยรู้จักมาก่อน

ยังมาทำร้ายแบบนี้ได้ก็ต้องระวังว่า
ไม่รู้ในอนาคตคนเราจะไปเจอคนร้าย
ก่อเหตุอะไรลักษณะไหนอีกบ้าง
ขี่รถมาแล้วคราวนี้มันจะยืนอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะก่อนก่อนถึงร้านซ่อมนะคะพี่
ครับผม ค่ะก่อนถึงร้านซ่อมแล้วคราวนี้ มันก็เอาไม้ เหวี่ยงมาฟาดเลยค่ะ
รถคันแรกก่อนค่ะอืม

ของหนูไม่ล้มค่ะเพราะว่าแฟนประคองได้
แต่ว่าไม้ที่มันเหวี่ยงมาโดนโดนมือแฟนนะคะแล้วก็แขนถลอกค่ะ
ส่วนเหตุการณ์ของนางสาวสายฝนพนักงานส่งอาหารที่บาดเจ็บ
เธอก็บอกว่าพอรู้ข่าวว่าจับคนร้ายได้ดีใจมากค่ะ
เพราะว่ายังกลัวยังภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลย
นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่เจอกับเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
ส่วนแรงจูงใจที่คนร้ายบอกว่าแค้นพนักงานส่งของเนี่ยนะคะ
บอกว่าคงเป็นเพราะความโชคร้ายของเธอละมั้ง
ที่ผ่านมาเธอทำงานส่งของไม่เคยทำอะไรแบบนั้นกับลูกค้านะ
แล้วเธอเองก็ไม่รู้จักกับคนร้ายที่ก่อเหตุครั้งนี้ด้วยนะคะ

พันธุ์ตำรวจโทอักขพลยี่เกาะสารวัตรสืบสวน
กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
ก็เลยบอกว่าหลังเกิดเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์นี้
ชุดสืบสวนไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
ไปเจอกล้องจุดที่คนร้ายเอาไม้หน้าสามดักตีชาวบ้านนะคะ

แล้วก็เลยเห็นว่ามันคล้ายกับเหตุการณ์ที่พนักงานส่งอาหารถูกฟันไว้ที่แขน
ไล่ดูกล้องแบบนี้แล้วก็เชื่อมเรื่องกัน
เฝ้าสังเกตการณ์จนเจอตัวคนร้าย

นี่ค่ะแล้วก็นำตัวมาสอบปากคำ

คือกล้องวงจรปิดมันก็เป็นหลักฐานสำคัญเห็นภาพลักษณะแบบนี้
ตำรวจบอกว่าไม่ใช่พฤติกรรมเรียนแบบ
คลั่งที่ไล่แทงคนเสียชีวิตเมื่อช่วงต้นเดือนนะคะ

คุยกันเยอะนะตั้งแต่เมื่อวานที่เล่าข่าวนี้ไป
บอกว่ามันลอกเลียนแบบ
แจ๊คที่ขี่รถจักรยานยนต์เอามีดไปไล่แทง
เสียชีวิตไปสองศพเจ็บไปหกคนหรือเปล่า

ตำรวจบอกว่าไม่ใช่นะคะ
ไม่น่าจะใช่พฤติการเรียนแบบกัน

คนร้ายเหตุการณ์นี้คือเมา
แล้วก็แค้นใจพนักงานส่งของ
พอเมาเหล้าเสพยาเข้าไปอีก
เห็นพนักงานส่งของขี่รถผ่านมาก็เลยไปทำร้าย
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับไปแถวถนนพิบูล
แล้วก็ไปเอาไม้หน้าสามตีชาวบ้านจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
พอพบผู้เสียหายขับรถมาแต่งกายเป็นลักษณะคล้ายกับคนที่ส่งของ
เขาก็เข้าไปก่อเหตุเลย
เนื่องจากความคับแค้นใจไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์ใดทั้งสิ้น
ก่อเหตุเสร็จก็ขับรถกลับบ้าน
พอกลับไปถึงที่บ้านนะครับก็ไปเอาวุธไม้ที่อยู่ใกล้ใกล้บ้าน
ดักรอข้างถนนพบคนแต่งกายคล้ายคนส่งของ
ก็ใช้อาวุธไม้ทำร้ายอีกครั้ง
นายตรีพบตอนนี้ถูกแจ้งข้อหานะครับแน่ก็คือเรื่องของยาเสพติดนะฮะ
ที่มียาบ้าไว้ในความครอบครองนะครับเรื่องการเสพยาเสพติดนะครับ
ส่วนเรื่องของการทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วก็การพาอาวุธมีด
ในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะพวกนี้ก็ต้องถูกแจ้งข้อหาด้วย
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเนี่ยเดี๋ยวจะรอเรื่องของใบรับรองแพทย์
จากทางคนเจ็บด้วยนะฮะจะได้ขยายผลเพิ่มเติมนะครับ
แม่ แต่เครียดยังไงคุณก็ไปไล่ทำร้ายชาวบ้านเขาไม่ได้
ใช่ค่ะ โอ้โห คุณก็ต้องหาทางออกด้วยวิธีอื่นนะฮะ